จากเหตุการณ์ที่มีนักศึกษาสาวรายหนึ่งโพสต์ไว้
บอกว่าขณะที่เดินทางกลับบ้านพักหรือว่าหอพัก
ก็ใช้เส้นทางลัดเป็นเส้นทางซอยนาทอง
ในขณะที่เดินทางกลับสวนกับผู้ชายคนหนึ่ง
และทีนี้ผู้ชายคนนั้นเอาอะไรลักษณะที่มันเป็นวัตถุแข็ง
แข็งแล้วก็ปลายแหลมแล้วก็เอาผ้าห่อ

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นนักศึกษาด้วยนะ

แล้วก็บอกว่าตามหาตัวลุงคนนี้ให้ได้
เพราะว่ากลัวเป็นภัยสังคม แล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียเห็นหน้าชัดเจนอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันหาหน่อยเตือนภัยหน่อยใครที่เดินผ่านบริเวณนั้น ล่าสุดตำรวจสามารถจับกุมตัวได้แล้วนะคะ เปิดเผยมาสั้นๆนิดเดียวบอกว่าคุณลุงคนนี้ทำไปเพราะหวาดระแวงกลัวคนอื่นที่เดินสวนไปสวนมากับตัวเองเนี่ย ใช่ฮะ
จะทำร้ายตัวเองก็เลยก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงสาวผู้เป็นผู้เสียหายเป็นนักศึกษาเป็นนิสิตชั้นปีที่สอง
มหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธประสานมิตรนะคะก็คือนางสาวกมลชนกค่ะ
ซึ่งเธอได้โพสต์เรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดในโลกโซเชียลมีเดียเป็นการเตือนภัยนะคะ
นางสาวกมลชนกเล่าให้ฟัง บอกว่าวันเกิดเหตุใช้เส้นทางหลังห้างบิ๊กซีรัชดา
เดินทางกลับที่พักเป็นปกติทุกวันเลยก็คือปกติก็จะใช้เส้นทางนี้
ระหว่างทางเห็นมีผู้ชายอายุประมาณหกสิบปีใส่เสื้อกระหนาวแขนยาวสีกรมท่า
กางเกงยีนขายาวสีเข้มมือซ้ายกำผ้าสีฟ้าเป็นผ้าขนหนูผืนเล็กเนี่ยนะคะ
แทงที่ต้นขาของเธอเกิดเป็นแผลเลือดออกเหมือนโดนปากกาทิ่มความยาวประมาณสองนิ้วด้วยกัน
เดี๋ยวเธอเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก็จังหวะที่แบบว่าอยู่ตรงหน้าพร้อมอะค่ะจะเดินสวนกับลุงแก่คนนึงอะค่ะ
แต่ก็ไม่คิดว่าแบบจะมีอะไรก็เลยแบบเดินปกติไม่ทันได้ระวังตัวอะไรมาก
แต่ก็จังหวะที่เดินสวนกันก็คือเขาก็มาเดินชนอย่างแรง
แล้วก็แบบว่าเอาของแหลมไม่ทราบชนิดนะคะมาแทงที่ต้นขาด้านซ้ายเรา
ก็เลยแบบก็จังหวะนั้นก็คือตกใจค่ะก็เลยแบบเหมือนจะหันไปถามเขา
ก็คิดว่าเขาจะหันมาขอโทษเพราะว่านึกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
แต่เขาก็ไม่ได้มาขอโทษเขาก็รีบเดินไป
หนูก็เลยรีบกลับหอไปดูว่าแบบยังมีแผลไหมอะไรอย่างนี้
มีเลือดออก เหมือนจังหวะเดินสวนกันปุ๊บ จังหวะที่แบบต่างคนต่างแบบอยู่ต่อหน้ากันนะคะ
เขาก็เดินพุ่งเข้ามาหาหนูแค่แป๊บเดียวแล้วก็เดินออกไปเลย
ก็ไม่คิดว่าจะแจ้งอะค่ะเพราะว่าแบบนึกว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกมั้ง
แต่พอแบบเจอเมื่อวานก็เห็นว่าเขาก็ยังแบบว่าทำแบบเดิมแถวเดิมเวลาเดิม
ก็เลยคิดว่ามันอันตรายอะค่ะแล้วหนูก็ยังอยู่อย่างตรงนี้อีกนานแล้วคนอื่นก็อยู่อีกเยอะ
แต่แบบว่าเหมือนแบบเพื่อนก็โดนแต่เพื่อนก็ไม่เข้ามาแจ้ง
แหละฮะเธอไปแจ้งความไว้ตอนบ่ายโมงตรงของเมื่อวานนี้ที่สนห้วยขวางนะฮะแล้วก็รับแจ้งไว้
แต่ปรากฏว่าในช่วงเย็นตำรวจจับกลุ่มตัวได้
จับกลุ่มตัวได้ทันทีนะคะสำหรับผู้ชายคนนี้ ซึ่งเธอถ่ายภาพไว้มันค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วก็ปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยนะคะ
จับกลุ่มตัวได้ทราบชื่อคือนายจรุงจิตใจนักรบอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
ซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านพักไม่มีเลขที่อยู่ในซอยประชาสงเคราะห์ ยี่สิบสี่
พอถามเจ้าตัวทำไปทำไมลุง
เจ้าตัวรับสารภาพนะคะเอาเรื่องของอาชีพก่อน
ตรงนี้ทำอะไรยังไงคือตำรวจเขาถามไปหมดทุกอย่างนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้มีอาชีพเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
บริษัทแห่งหนึ่งอยู่แถวห้วยขวางนี่แหละ
ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่ใช้ไขควงแทงผู้เสียหายจริง
โดยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
ลุงบอกว่าลุงเกิดความหวาดระแวง
เวลาที่มีคนเข้ามาเดินอยู่ใกล้
กลัวจะถูกทำร้าย ก็เลยใช่
ก็เลยพกไขควงพันทับด้วยผ้าขนหนูพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลย

หรือว่าเดินใกล้ก็ตามเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นใครก็ตาม
ลุงบอกว่าลุงจะหวาดระแวงอยู่ตลอด
ดังนั้นจึงต้องพกไว้ไขควงเนี่ย
หวาดระแวงว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายนะคะ

มีอาการคุณลุงมีอาการทางประสาทหรือเปล่านะคะ
จากการตรวจสอบประวัติผู้ที่ก่อเหตุ
ไม่พบว่ามีอาการทางจิตประสาทนะ
และจากการตรวจสารเสพติดในร่างกาย
ก็ไม่พบสารเสพติดด้วย
ขณะนี้มีผู้เสียหายเดินทางเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติม

ว่าเคยเจอลักษณะแบบนี้สี่คนด้วยกัน
และตำรวจบอกว่าหากมีผู้เสียหายรายใด
เคยถูกนายจรุงจิตใช้ไขควงแทง
มาแจ้งความเพิ่มเติมได้นะคะที่สนห้วยขวาง

คือผู้กำกับบอกว่าจากการตรวจสภาพจิตผู้ต้องหา
ได้พูดคุยกับนายจรุงจิตเนี่ย
ให้การเป็นข้อมูลที่รู้เรื่อง
เหมือนคนปกติทั่วไป

อาการทางจิตก็ต้องได้รับความยินยอมจากญาติของผู้ต้องหาด้วยนะครับ

แต่หลังจากนี้จะแจ้งให้ลูกชายของนายจรุงจิตทราบ

ตำรวจเขาไปตามได้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ

แล้วก็พบว่าลุงจรุงจิตไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ห้องเช่า

วันนี้เรื่องราวของลุงหวาดระแวงลุงขี้ระแวง
ขึ้นหน้าหนึ่งด้วยนะครับลุงขี้ระแวงไขควงไล่แทงนิสิตมสวครับ